ไปติดอยู่ภายในลิฟต์นานกว่า หนึ่ง เดือน ล่าสุดมีการดำเนินคดีกับช่างซ่อมบำรุงลิฟต์
สอง คนฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาแล้วนะครับ
โดยช่างซ่อมบำรุงลิฟต์ทั้งสองคนนั้นถูกเรียกให้เข้าไปซ่อมลิฟต์ภายในอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งว่าลิฟต์นั้นขัดข้องโดยลิฟต์ค้างอยู่ระหว่างชั้น สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด
ของตัวอาคารเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าสายเคเบิลของลิฟต์ตัวดังกล่าวหัก
เมื่อไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากภายในจึงตัดไฟลิฟต์ตัวดังกล่าว
แล้วก็ปิดป้ายระบุว่าลิฟต์ชำรุดโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบภายในลิฟต์นะครับว่ามีใครติดอยู่ภายในหรือไม่
ทั้งที่ยังมีหญิงอายุ สี่สิบสาม ปีแซ่อู่ยังคงติดอยู่ภายใน
โดยการซ่อมลิฟต์ตัวนี้ล่าช้าออกไปเป็นเดือนครับ
เนื่องจากว่าคนงานต่างลากลับบ้านในช่วงตรุษจีน
กว่าจะมีคนงานมาซ่อมลิฟต์อีกครั้งก็เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็พบว่ามีศพอยู่ภายในแล้วก็มีร่องรอยขีดขวนไปทั่วกำแพงลิฟต์
ขณะที่มือของผู้เสียชีวิตก็เป็นแผลเวอะหวะจากการพยายามที่จะเปิดประตูครับ
รัฐบาลท้องถิ่นระบุว่าคนงานลิฟต์ทั้งสองคนถูกตั้งข้อหา
ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาเนื่องจากว่าทั้งคู่น่าจะเปิดประตูลิฟต์ออกมาดูก่อน
มีคนติดอยู่ภายในหรือไม่ก่อนที่จะไปตัดไฟฟ้าภายในลิฟต์
ก็ต่างรวมตัวกันประท้วงผู้จัดการอาคาร
เนื่องจากที่ผ่านมาก็ละเลยการดูแลระบบสาธารณูปโภคของตึกนี้มาโดยตลอด
จนมีการร้องเรียนโดยผู้อยู่อาศัยมาแล้วหลายครั้งครับ